เรื่องของบรรยากาศของการทำมาหากินก็ยังมีให้ฝากมีฝากกัน
ใช่ค่ะคืออย่างนี้ต้องบอกว่าในสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ย
หลายคนก็หันมาหาอาชีพเสริมสร้างรายได้กันมากมายนะคะ
มีไอเดียดีมาบอกต่อค่ะคุณพี่คนนี้เขาเป็นอดีตพนักงานรักษาความปลอดภัย
คือเขาไม่ได้เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยแล้วเขาก็เลยเอาเขาเรียกว่าเป็นพรสวรรค์ของตัวเองแล้วกัน
มาสร้างเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับตัวเองในช่วงนี้นั่นก็คือแบบนี้
คุณคิดออกไหมว่าแบบนี้คืออะไรคุณรู้ไหม
มันคืองานฝีมือและมันคือการสร้างเรือประมงจำลองนะคะสวยงามมากเลยอะเหมือนเหมือนจริงมาก
เป็นเรือเล็กแต่ไม่ควรออกจากฝั่งนะ ไม่ควรออกไปไหน ควรตั้งโชว์อยู่บ้านนะ
โชว์สวยเพราะว่ามันเป็นแบบโมเดลอะแต่ดูดีเทลของเขานะ ตรงปกไม่จกตาคุณดูรายละเอียดต่างของเขา
เรือลำนี้ถึงแม้ว่าจะใช้ไม่ได้แต่มันสวยงามแล้วก็ใช้งานในการตั้งโชว์ได้จริง
เป็นฝีมือของคุณมนตรีคงยนต์อายุห้าสิบเก้าปีหรือว่าลุงตรี
ลุงตรีบอกว่า อันนี้คือพรสวรรค์จริงเพราะว่าการสร้างสรรค์ผลงานการทำเรือจำลองแบบนี้
ไม่ใช่ใครก็ทำได้นะคุณก็ต้องมีความสามารถนะเพราะว่าเรื่องของการวัดการตัดอะไรมันต้องแบบพอดีเป๊ะ
มันถึงจะได้เข้ารูปเข้ารอยแบบนี้ก่อนหน้านี้ลุงตรีเล่าบอกว่าตัวเขาเนี่ยเรียนจบแค่ชั้นปสี่เท่านั้นนะ
แล้วหลังจากจบมาก็มาประกอบอาชีพประมงอยู่กับพ่อแม่เนี่ยทำแบบนี้มาสี่สิบปี
จนวันหนึ่งก็ผ่านตัวเองไปทำงานรักษาความปลอดภัยไม่ได้อยู่ในน้ำละขึ้นมาอยู่บนบกละ
ก็ทำอีกประมาณสิบปีจากนั้นอะลาออกก็เลยคิดว่าเอ๊ะลาออกมาแล้วจะทำอะไรดีหารายได้เสริม
คิดไปคิดมาด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยเคยอยู่กับเรือพ่อแม่เนี่ยเคยต่อเรือเอง
ตัวเองก็เคยช่วยพ่อแม่ตั้งแต่เด็กเป็นลูกมือมาก็ทำมาหลายอย่างต่อเรือลำใหญ่ก็เคยแล้วอะ
ไอเดียเลยงั้นลองทำเรือประมงจำลองลำเล็กแบบนี้ดู
ทำตั้งแต่ขนาดจิ๋วนะคะแล้วก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ตอนนี้ใหญ่มากเป็นไททานิกแล้วคุณ อ๋อล้อเล่นล้อเล่น ขนาดนั้น
แต่ว่าเป็นเรือที่เป็นเรือจำลองที่ดูแล้วสวยจริง สวยจริงๆแล้วคุณทุกลำนะคะประกอบแบบไม่เขียนแบบ
เลย คุณดูนี่ เดี๋ยวนะ ไม่เขียนแบบเลย
มาตั้งแต่ตัวเองเคยช่วยพ่อต่อเรือประมงนะคะ
เดียนี้มีที่มาที่ไปยังไงไปฟังคุณลุงหน่อยค่ะ
อาชีพประมงที่เคยทำอยู่ยุคนี้ มันก็ต้องเลิก
เนี่ยคิดว่าถ้าผมทำตรงนี้ไม่ได้ผมก็อยากจะลงเรือต่อ
ลงทุนอีกสักก้อนหนึ่งพี่จะลงเรือ
มันมันอาชีพที่สละแล้วมันมันเป็นอยู่แล้ว
แต่ว่าพ่อต่อเรือเองได้ผมก็เป็นลูกมือตัดไม้ทำอะไรต่ออะไร

ของพวกนี้มันติดตัวเรามาภูมิปัญญานะครับ
ก็คิดว่าทำก็ทำทำ
ได้ไม้มาลองมาขุดทำทำจากลำเล็ก
ก็ขยายมันเป็นลำใหญ่
และอย่างอุปกรณ์วัสดุอะไรเนี่ย
มันมีขายตามร้านเครื่องเขียนก็ไปซื้อซื้อ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมใครที่สนใจนะคะราคาเริ่มต้นนะจะอยู่ที่ลำละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบางลำเนี่ยสามารถเอาไปแล่นในน้ำได้จริงนะ
แต่ว่าไม่ใช่เอาไปจับปลาอย่างนั้นไม่ได้แต่ถ้าเกิดต้องการจะนำไปวางโชว์ตั้งโชว์แบบไม่ติดมอเตอร์ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ลำละ ห้าพัน บาทนะคะ
เรือลำนึงก็ใช้เวลาทำประมาณเกือบเดือนหนึ่งเดือน
ใครสนใจติดต่อเลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
จริงต้องบอกว่าไอเดียดีมากเลยเหมือนแบบเรามีอาชีพติดตัว
แล้วก็นำมันออกมาเพื่อประกอบอาชีพแล้วหารายได้ในช่วงนี้
ชื่นชมจริงงานฝีมือก็ต้องยอมรับคุณภาพแล้วก็ราคาด้วยนะคะ